เรื่องของอาหารทะเลบ้างถ้าใครชื่นชอบอาหารทะเล
วันนี้ครบข่าวดึกจะพาไปลิ้มรสอาหารทะเล

เพราะว่าอยู่แถวแค่ใจกลางกรุงนี้เองนะคะ
ไปติดตามจากคุณมาซีรีกล่อมแก้วกันเลยค่ะ

ใครกำลังมองหาร้านบรรยากาศสบาย
สบายๆกินอาหารทะเลชิวๆใต้แสงไฟ

รวมกันอยู่ในเซตซีฟู้ดไซส์ L.
ส่งตรงวัตถุดิบมาจากระยอง
ให้ลูกค้าได้ลิ้มลองความอร่อยเหมือนเพิ่งขึ้นจากทะเล

ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดจี๊ดจ๊าด

เสิร์ฟมาเท่าไหร่ก็สู้ตายค่ะ
คือเมนูเจ้าลูกกลมสีขาว
เสียบอยู่ในไม้นั่นก็คือปากหมึก
กว่าจะได้สักหนึ่งไม้ต้องใช้หมึกกว่า ยี่สิบ ตัวเลยนะคะ

แล้วได้ยินมาว่าปากปลาหมึกเนี่ยแหละค่ะ
เข้ากันได้ดีกับชีสอีกด้วยค่ะ

ยิ่งรับประทานตอนร้อนๆปากหมึกจะกรุบกรอบ
หอมชีส บอกได้คำเดียว ฟินค่ะ

คือเราจะเลือกใช้เฉพาะที่สดใหม่
แล้วก็เน้นไซส์ใหญ่จริงๆค่ะ
แล้วก็เมนูที่หาทานที่ไหนไม่ได้นะคะ

ซึ่งเป็นเมนูที่ หาทานได้ยากมากค่ะ หลาย
หลายๆท่านไม่ทราบว่าปากปลาหมึกสามารถทานได้ ค่ะ
ก็คือมันจะมันจะเป็นปากปลาหมึกที่จะอยู่ในอยู่ข้างในหนวดอะค่ะ
ซึ่งเวลาทำจะต้องผ่าออกมา
เอาเม็ดเนี้ยออกมาปากมันออกมา
แล้วก็ บีบข้างในออก

คนทั่วไปจะไม่ทราบว่ามันทานได้
คือสินค้าเราจะส่งมาวันต่อวันเลยค่ะไม่ไม่
ไม่มีค้างเพราะว่าด้วยที่บ้านเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้ว

ข้าวคลุกน้ำพริกเกลือจานใหญ่สะใจ
และเมนูอื่นๆให้เลือกกว่า ยี่สิบ รายการ
ร้านตั้งอยู่ในซอยวัดอินทราวาสถนนราชพฤกษ์
จะเสิร์ฟความสดทุกวันเวลาสี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน